อ้ายอ้ายซื้อรถให้ข่อยน้ำแน่

แต่ว่าก่อนซื้อรถให้สาวซื้อรถให้พ่อแม่ตัวเองก่อน

ได้ซื้อรถป้ายแดงให้คุณแม่กับคุณพ่อ
น้ำตานี่ห่องไห่กันเต็มหน้าจอไปหมดเลย

เรื่องที่สิงโตเนี่ยเขาใจปั้มเปย์คุณแม่
ด้วยการถอยรถป้ายแดงมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ทำเอาแม่ถึงกับร้องไห้ไปเลย
สิงโตเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะบอกว่าเป็นความฝันของแม่มานานมากแล้ว
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะด้วยความประหยัดไง
สิงโตเนี่ยใช้แต่รถมือสองเนี่ยเป็นรถป้ายแดงคันแรกของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะชื่อ
ซึ่งความปังก็คือทะเบียนของรถของคุณแม่เนี่ยมันถูกมาแล้วนะจ๊ะ

แต่ด้วยความที่เราแบบทักษะขั้นสูงสแตทแบบสุดยอด
เรามีการสลับไปสลับมาอาจจะถูกขึ้นมาได้

เพราะถึงพ่อกับแม่จะแยกกันอยู่
แต่สิงโตโอ้ยเขารักเท่ากันเลยขอถอยรถให้พ่ออีกคันนึงก็ละกัน
นี่ตามเลขทะเบียนคุณพ่ออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเลข คุณพ่อ ยังไม่ออกเดี๋ยว งวดหน้า เดี๋ยวอาจจะมีลุ้น อ่า นะคะ นะคุณผู้ชมค่ะแต่เลือดนักสู้ของเราเรา ค่ะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าเออ เออ หนึ่ง กุมภาอาจจะมีลุ้นนะ
แค่รู้สึกอยากให้ของขวัญแม่สักครั้งในชีวิต

มีรถป้ายแดงเลยของแม่เนี่ยถูก

เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซื้อให้แม่แล้วไม่ซื้อให้พ่อก็ ค่ะ

ซื้อให้พ่ออีกคันหนึ่งแล้วมันก็

ที่หันกลับมาซื้อคืออยากจะโปะรถให้เขา
เนี่ยเห็นไหมฉันบอกแล้วคนเราเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่มันต้องมีแรงบันดาลใจนะ
มีเป้าหมายแล้วระหว่างทางเราก็ลุ้นไปเรื่อยไง
แต่ระหว่างลุ้นก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกัน

งวดหน้าก็กะรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชม